คือก่อนที่จะถึงวันชี้ชะตาอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าช่วงค่ำๆ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่บ้านของ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ครับ
รถกว่ายี่สิบคันนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
สลับสับเปลี่ยนสลับรถเข้าไปในบ้านเนี่ยค่ะจนแบบสลับรถหลอกอะค่ะ
นี่ค่ะก่อนวันตัดสินยี่สิบห้าสิงหาคม
เขารายงานกันว่า ยี่สิบสาม สิงหาคมเห็นรถวิ่งเข้าออกกว่า ยี่สิบ คัน
ที่บ้านพักก็คือโยธินพัฒนานะคะ
ก็มีทั้งรถของพันธองแท้ชินวัฒน์หลานชาย
มีรถตำรวจมีรถคนติดตาม
ทำให้การตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่อนข้างยากจนเจอรถคันนี้ค่ะ
เบ้นสีดำแล่นออกจากบ้านไป
ในรถมีคนนั่งมาสามคน
จากนั้นเบ้นสีดำคันนี้ไปจอด
ที่จุดนัดพบแถวแถวรามอินทรา
มีรถยนต์ของนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอก

ก็นำทางไปที่บ้านพักของตัวเองย่านวัชรพล
ก่อนจะถึงบ้านหลังนั้นเบ้นสีดำเลี้ยวเข้าไปในซอย๒๓
แล้วก็ถ่ายคนในรถ

มีสัญลักษณ์ตราโล่ติดข้างรถ

รถทั้งสองคันก็ไปจอดในบ้านพักย่านวัชรพล
และพันธุ์ตำรวจเอกคนนี้เนี่ย
ก็เปลี่ยนมาทำหน้าที่เป็นพลขับ
ที่คาดว่าก็คืออดีตนายกยิ่งลักษณ์ล่ะค่ะ
แล้วก็มีเลขาส่วนตัวไปด้วยอีกหนึ่งคน

แล้วก็คาดว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ปิดบังใบหน้าคือเหมือนกับใส่หน้ากากอนามัยอะค่ะ
หมวกแก๊ปก็ปิดบังใบหน้านั่งอยู่เบาะหลัง

ก็ออกจากบ้านแถววัชรพล

กรุงเทพเข้าพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
ไปอำเภอพนมสารคาม

ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมง
สถานีรถไฟอรัญญประเทศแล้วก็เลี้ยวขวา

มีรถกระบะโฟลวิวสี่ประตูสีดำ
จอดรออยู่ห่างจากชายแดนประมาณหนึ่งกิโลค่ะ

มีรออีกคันนะคะเนี่ยค่ะ
หลายคันนะที่สลับตั้งแต่เริ่มต้นจากเบ้นดำมาถึงคันนี้แล้วก็มีกระบะมารอเนี่ยนะคะ
มาถึงตรงนี้เนี่ยอดีตนายกยิ่งลักษณ์และเลขาส่วนตัวต้องเดินเท้าค่ะ

โดยใช้รถกระบะโฟร์วิลเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยคนค่อนข้างจะคุ้นชินนะคะ

และนั่นล่ะเป็นจุดสุดท้ายที่เจออดีตนายกยิ่งลักษณ์อยู่ในเมืองไทย
หลังภารกิจส่งอดีตนายกยิ่งลักษณ์เสร็จสับ

นายตำรวจนายนี้ก็ขับรถกลับมาที่กรุงเทพ

แล้วมาเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถค่ะ
เป็นชเชอขอไข่ ห้าสามสองสาม กรุงเทพมหานคร
แล้วก็เอารถคันนี้ไปให้ดาบตำรวจ
และสารวัตรแยกชิ้นส่วนทำลายหลักฐาน
แต่ทั้งสองคนเกิดเปลี่ยนใจดาบตำรวจกับสารวัตรเปลี่ยนใจ

ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นประเด็นว่ารถคันนี้แหละ

มันก็เลยไปเหมือนกับภาพจากกล้องวงจรปิด
คันนี้แหละคันเดียวกัน